ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้ที่ร้านขายมือถือแห่งหนึ่งนะครับที่พัทยาซอยห้าพัทยากลางนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งบุกเข้าไปในร้านนะฮะประมาณสามทุ่มห้าสิบกว่าเกือบสี่ทุ่มนะครับ
พอเข้าไปเนี่ยก็ไปจุดไฟเผากล่องกระดาษนะฮะที่วางอยู่บนตู้ขายโทรศัพท์มือถือนะครับ
จะว่ามาขโมยของก็ไม่ใช่นะฮะมาถึงเนี่ยมาจุดไฟตรงเนี้ยนะครับ
เป็นกล่องกระดาษนะครับที่วางอยู่บนตู้กระจกนะครับ
แล้วก็ไฟลุกโชนขึ้นนะฮะแบบนี้ครับแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ออกไป
โชคดีที่ร้านข้างเนี่ยเขาเห็นนะฮะว่ามีแสงไฟอะไรแบบ
มันวูบวาบขึ้นมา ก็เลยมาดับไฟเอาไว้ได้ไม่อย่างนั้นไหม้หมดแน่
ผู้หญิงคนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับยังหาไม่เจอนะครับ
เจ้าของร้านเอาคลิปมาลงเอาไว้นะครับหลังจากแจ้งความ
เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนปกติเอ๊ะคุณจะมาทำร้ายเขาแบบนี้ทำไม
มาเผาร้านเขาทำไม ถ้าจิตใจไม่ปกติ ญาติญาติก็ต้องดูแล
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไปทำอะไรใครอีกนะครับเดี๋ยวจะวุ่นไปกันใหญ่นะครับ
วันนี้นะฮะเราไปตรวจสอบที่ร้านนะครับร้านไก่มือถือพัทยากลางซอย๕
ที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับก็มีสิ่งของที่เสียหายนะครับ
คือกล่องกระดาษเนี่ยเขาใส่ เป็นบราปลีกนกนะครับวางเอาไว้นะครับ
ตู้กระจกโชว์สินค้าสองกล่องนะครับก็เสียหายไปเกือบครึ่งนะฮะ
ชิ้นได้นะครับเจ้าของร้านบอกว่าเมื่อคืนนี้
เพื่อนบ้านโทรศัพท์มาบอกว่ามีไฟไหม้ในร้านก็เลยมาตรวจสอบดู
ก็เห็นว่าเขาช่วยกันดับไฟไปแล้ว ก็เห็นในกล้องวงจรปิดนะฮะพอ
ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยคือที่ร้านเนี่ยเข้ามาได้เพราะไม่ได้มีประตูล็อก
อย่างแน่นหนานะครับพอจุดไฟเผาแล้วก็หนีไปเลย
เดี๋ยวฟังนะฮะทั้งเจ้าของร้านแล้วก็คนที่ไปช่วยนะฮะ
ก็หยิบมาอันนึงตอนแรกเขาก็ยังไม่ไม่จุดก็เอาไปแช็คมาลนพอมันเริ่มติดเขาก็จุดอันที่สองแล้วก็วางไว้ในกล่อง
ตอนนี้ไฟมันก็เริ่มขึ้นประทุ หลังจากจุดเสร็จเรียบร้อย
เขาก็ยังดูผลงานของเขาอยู่
ถ้าคนปกติจุดแล้วก็ต้องรีบไปอะเขาก็ยังดูผลงานที่เขา
เหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ป้าบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ร้านตะไก่ วิ่งพาก็วิ่งวิ่ง
วิ่งไปผลักประตูปื๊ดเข้าไปใช่ไหม
ผลักประตูเข้าไปก็มันมืดหาน้ำไม่เจอก็วิ่งมาบอกเด็กว่าเอาน้ำมาเอาน้ำมาแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บใส่ จ้ะ ครับ ก็ช่วยกัน
ดับไฟจนได้ ช่วยกันดับไฟจนได้ แต่เห็นเลยใช่ไหม

ก็ก็ดูกล้องวงจรปิดแล้วก็มี
บอกมีคนเผานะแต่ป้าไม่เห็นแต่ว่าเขาดูกล้องวงจรปิดมีคนเสื้อขาวแล้วก็หิ้วหิ้วถุงข้าวแล้วก็มายืนดูตรงนี้อยู่เลยว่ามันดูไฟไหม้ นี่ฮะไม่ได้ป้าสม

โอ้โหมาก่อเหตุแบบนี้ไม่ไหวฮะ